วันก่อนเนี่ยมีคนแชร์กันเยอะบนโลกโซเชียล

บอกว่าไปส่งปรายศนีย์ที่ปิ่นเกล้า
แล้วก็บอกว่าล่าสุดอยู่บนแท็กซี่

แต่ว่าล่าสุดนะคะมีการออกมา

ตั้งใจที่จะกุเรื่องขึ้นเพื่อที่จะหนีคดีนะคะ
ไปฟังเสียงที่เธอออกมากล่าวขอโทษกันค่ะ
เกิดขึ้น คนผิดทุกอย่างต้นเหตุของทุกเรื่องคือหนูเองค่ะ หนูเป็นคนผิดหนูโกหกทุกคนที่เขาหวังดีกับหนู จนทำให้เรื่องทุกอย่างมันแย่ หนูทำอะไรไม่คิด หนูอยากขอโทษ ขอโทษพ่อแม่ ที่มีลูกแย่ๆแบบหนู
ขอโทษทุกคนที่เขาเดือดร้อนเพราะหนู
ขอโทษผู้เสียหายขอโทษ ญาติเขา
ขอโทษคนที่เขารักหนูเป็นห่วงหนู
แต่หนูกลับคิดถึงแต่ตัวเอง

ก็ชื่อใช้น้องต้าบอกว่ามาช่วยกันตามหาหน่อย

แล้วก็ต้องการที่จะหนีไป
แต่ว่าญาติเนี่ยดันไม่รู้ว่า ต้องการทำเรื่องแบบนี้ขึ้นอืม

ในที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจออกมาโพสต์
แล้วก็คลิปขอโทษออกมาแบบนี้ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็คลิปนี้ใจความ
รวมแล้วก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะคะขอโทษพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติรวมไปถึงเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนที่โกหกเรื่องลักพาตัวนี้ขึ้นมา
ขอโทษแท็กซี่ด้วยที่ต้องมาตกเป็นข่าว

ส่วนเรื่องที่ขโมยของเนี่ยยอมรับผิดทุกอย่าง

จะคิดให้รอบคอบมากกว่านี้นะคะ

ก็ทำเอาเกิดกระแสตีกลับอย่างหนัก
เพราะว่าตอนนั้นก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
มีภาพที่บอกว่าเจอตัวน้องแล้ว

กำลังปลอบใจอยู่ร้องไห้แบบนี้

คดีพลิกมาแบบนี้หลายคนก็เข้ามาตอบกลับ
ในเชิงต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะคะ

นอกจากจะทำให้แท็กซี่เสียชื่อเสียงแล้วเนี่ย
ยังจะทำให้คนที่ตั้งใจช่วยเหลือเสียความรู้สึกด้วย
หลังจากนี้คิดจะแชร์ข่าวตามหาใคร

จะเป็นเรื่องหลอกลวงอีกนะคะ

ก็เป็นเรื่องที่
หลายคนก็ว่ากันนะคะ ค่ะ